จะขอฝากไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็อยากจะเตือน
คนที่ต้องทำงานกับเครื่องจักรต่างด้วย
มันต้องใช้ความระมัดระวังแล้วก็ใช้สมาธิใช้สติเยอะมากนะคะ
พลาดนิดเดียวเนี่ยโอ้โหบางคนเสียอวัยวะก็มีเสียชีวิตก็มี

เป็นบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านมใต้ที่ตำบลเมืองใหม่อำเภอศรีบุญเรืองนะคะ
ผู้ประสบเหตุเป็นผู้หญิงอายุหกสิบสองปีเจ้าของบ้านนี่แหละ
มือซ้ายเธออย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะติดอยู่ในเครื่องบดเนื้อ

ไม่ต้องบอกนะคะว่ามันเจ็บปวดแค่ไหน
กู้ชีพต้องเจาะให้น้ำเกลือเลย
แล้วดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยระหว่างที่ใช้อุปกรณ์ตัดแท่นบดเนื้อออกมา
แล้วก็นำเธอส่งห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลศรีบุญเรือง
ให้คุณหมอช่วยเหลือเป็นการด่วนค่ะ

คือเธอเอาเครื่องนี้บดเนื้อปลา
แล้วก็ล้างบริเวณที่ป้อนเนื้อเข้าเครื่อง
จังหวะเอามือถูเนี่ยค่ะ
ด้วยความที่มันลื่นอะคุณมันมีน้ำใช่ไหม

มือมันลื่นสไลด์ปึ๊ดเข้าไปในเครื่องบดเลย

พอมันมีอะไรแห่เข้าไปเนื้อแห่เข้าไปปุ๊บ

ต้องรีบตะโกนร้องให้คนมาช่วยกระชากปลั๊กไฟออกปิดเครื่อง
แต่มือมันหลุดเข้าไปอยู่ในนั้นแล้วค่ะ

ผลสรุปก็คือคุณหมอต้องตัดนิ้วชี้นิ้วกลางแล้วก็นิ้วนางของเธอออกนะคะ
ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ

โรงงานทอได้แห่งหนึ่งในนิคมอุตสาหกรรมแหลมชะบัง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายช่างของโรงงาน
ช่วยกันถอดชิ้นส่วนเครื่องจักรทอได้
ที่กำลังหนีบแขนขวาของนางสาวเซือนเลสอายุ สิบเก้า ปี สัญชาติกัมพูชา
เพราะว่ามือมันติดอยู่ตรงนั้นเจ้าหน้าที่ช่วยกันถอดชิ้นส่วนอยู่สิบห้านาทีกว่าเลยนะคะ
ถึงจะเอาร่างเธอออกมาจากไอ้เครื่องทอได้นี้ได้แล้วก็ช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้นและนำตัวส่งโรงพยาบาลแหลมฉบัง
เธอเล่าบอกว่าเธอกำลังเดินเช็คได้ตามเครื่องจักรอยู่
แล้วก็เหมือนกันเลยค่ะ มันพลาดอะมันเป็นจังหวะพลาดที่มือเนี่ย
มันสไลด์แล้วก็เข้าไปติดกับเครื่องจักรอืม
หลังจากนั้นเนี่ยรีบร้องตะโกนหาเพื่อนร่วมงานให้เข้ามาช่วยเลยนะคะ
เมืองต้นเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบในที่เกิดเหตุแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะต้องสอบปากคำ
ตัวเธออย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งเพื่อสรุปสาเหตุด้วยเอาเป็นว่าทุกคนที่ต้องใช้เครื่องจักรนะคะ
ถ้าจะต้องล้างทำความสะอาดหรือต้องเอามือเข้าไปยุ่งอะไรกับมันเนี่ย เออ
ถอดปลั๊กดับเครื่องให้มันหยุดทำงานก่อน
อย่าคิดว่าแป๊บเดียวนิดเดียวคือมันอันตราย จริง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะครับ